ด้วยความที่แบบเรามีความแบบกวนโอ๊ย
ถ้าเกิดเราเลือกที่จะเขียนเรื่องที่ไม่เป็นความจริง

อย่ากลัวที่จะทำ
อย่ากลัวที่จะเริ่ม
อย่ากลัวในสิ่งที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้
คือชอบกีฬาแล้วก็เราตั้งเป้าไว้เลยว่าเราอยากเป็นนักข่าวนะ
ต้องบอกก่อนว่าพี่จบไม่ต้องสาย
เรียน ศรีนครินทรวิโรฒมสว.
จบเอกมนุษยศาสตร์ ภาษาไทยวรรณคดี
มีประโยคนึงที่อาจารย์พูดเป็นอาจารย์ดูแลประจำประจำ sec
เขาบอกว่าคนเราเนี่ยคือถ้าเรามีความชอบอะไรจริงๆ
ต่อให้เราเรียนอะไรสักวันหนึ่งเราทำได้แน่นอน
ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเรียนตรงหรือเรียนไม่ตรง
พออาจารย์พูดแบบนี้เนี่ยเราก็โอเคเชื่ออาจารย์
เราก็เรียนจนจบปีสี่เทอมสอง
ตอนนั้นทำวิทยานิพนธ์ทำเรื่องรามเกียรติ์นี่แหละไม่ได้เกี่ยวเลยนะ
ซึ่งเวลามันเยอะมากเวลาแบบเหลือเยอะ
เพราะว่าสัปดาห์หนึ่งเราเข้ามหาลัยประมาณสักสองวันไม่เกินนี้
ทำยังไงดีล่ะเวลาเรามีนี่เลยเข้าสยามกีฬาเลย
เดินเข้ามาปากกาด้ามเดียว สมัครเลย
นั่นคือจุดเริ่มต้นแล้วเขาก็ให้เริ่มจากฝ่ายข่าวต่างประเทศ

เป็นคนที่ไม่ได้แบบเก่งภาษาอังกฤษตั้งแต่แรก
เข้ามาก็คือแบบงูงูปลาปลาตามที่หลายๆคนอาจจะรู้ว่าการแปลข่าว

อันนี้คือเราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่ตอนเรียนแล้ว
ตั้งแต่ตอนปฐมตอนมัธยมขึ้นมามหาลัย

แต่เราทำยังไงเพื่อที่เราจะเขียนสื่อสาร

ต้องขอบคุณพี่ๆหลายๆคนที่อยู่ที่นี่นะ
คือถ้าไม่ได้พี่หลายคนเนี่ยโอ้โหยากมากนะ
บอกน้องๆที่อยากจะเข้ามาในวงการนี้เลยนะ

คือถามว่าทำหลากหลายมันดีไหม
มันก็ดีแหละแต่ผมว่าในยุคสมัยนี้
คนที่ไปแบบสุดทางมีโอกาสประสบความสำเร็จเร็วกว่า
ไม่ได้บอกว่าจะประสบความสำเร็จมากกว่านะ
แต่อาจจะเร็วกว่า เพราะว่าในในด้วยความที่มันเป็นแบบ
เป็นความชอบอย่างเดียวของเรา

รายการมันก็จะต้องมีข่าวทีมอื่นๆ
ก็ต้องมีแปลมีผ่านตาบ้าง

เรากินนอนเราอยู่กับมันเราใช้ชีวิตกับมัน
เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้เฉพาะเจาะจงมากกว่า

คนเราถ้าสมมติเราแข็งแกร่งอยู่แล้วในตัวเรา

อันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ตังกุย

เขาก็บอกเราว่าเออมึงเปิดเถอะ
เรียกว่าดูดตีนหน่อย
เออนะให้คนมาแบบอะ
ให้มันเกิดเป็นสีสันในตอนที่จัดรายการ

อันนี้ให้ยึดเอาไว้เลยนะ
ให้เป็นเอกลักษณ์ของของมึงเลยนะมึงเป็นแบบเนี้ยให้มึงเป็นตัวของมึงเนี่ย
แล้วใส่ความเป็นตัวเองให้มากที่สุด
เราก็โอเค ฟังคำพี่เขาแล้วก็มานั่งคิดว่าอย่างน้อย
ไม่มีคนที่ชอบเรามาติดตาม มันต้องมีคนที่เกลียดเราอะมาตามเราบ้างวะ
คิดแบบนั้นอะก็เริ่มเริ่มเปิดเพจแล้วจุดแรก
วันแรกที่เปิดมาเลยเนี่ย ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันสิบ
เป็นวันเกิดแฟน เชื่อไหมว่า หนึ่งพัน ไลค์แรก หนึ่งพัน ผู้ติดตามแรกในเพจ
ดีใจมากเลยนะ ดีใจมากแล้วนั่งคุยกับแฟน
ตอนที่เขียนเนื้อหาลงในเพจแรกๆคนกดไลค์แบบหนึ่งคนสองคนรวมตัวเราเอง
ก็มานั่งคิดว่าเฮ้ยมันเป็นมันเป็นแบบนี้มันจะไปต่อได้จริงๆหรอ
มันจะมีคนแบบ สนใจเราถึงขนาดที่ว่าทำให้เราแบบสร้างเป็นอาชีพเราอีกอีกมุมนึงได้เลยเหรอ
เรามีเงินเดือนอยู่ที่นั่นอยู่แล้วเป็นพนักงานประจำ
แต่ว่าไอ้ตรงส่วนนี้มันจะช่วยให้เราแบบโตขึ้นได้ไหม ถ้าเกิดว่ามันช่วยไม่ได้เนี่ยเราควรจะหยุดไหม
เราควรจะพักไหมแต่ว่าอะด้วยความที่ เอ่อผมก็อย่างที่บอกว่าพยายามใส่ความเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด
คือโลกมันกว้างมาก การที่เราเขียนลงไปเนี่ย ถ้าเกิดเราเลือกที่จะเขียนเรื่องที่ไม่เป็นความจริงอะ สุดท้ายมันเข้าตัวเรา
เอามึงไปได้ข่าวนี้มาจากไหนอะอ๋อกูไปได้มาจากขวัญลามาเซียเอ้าไอ้อันนี้ข่าวไม่จริงเนี่ยที่นี่เขาบอกแบบนี้นะ
แหล่งข่าวมึงมั่วแล้วแหล่งข่าวมึงจากไหนขวัญลามาเซีย ทุกอย่างมันเข้าตัวเราหมด
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเสนอโอเคว่ามันมีข้อผิดพลาดอยู่แล้ว เพราะว่าการรับสารจากสื่อต่างประเทศอะ ขนาดสื่อด้วยกันเองยังพลาดเลย
นับภาษาอะไรกับตัวเรา คือมันมีพลาดแต่ทำยังไงให้มันพลาดน้อยที่สุด
เราต้องอย่าหลอกลวงคนอ่าน อะไรที่มันเป็นเรื่องไม่ดีเราบอก อะไรที่มันเป็นเรื่องดีเราบอก
นี่คือสามคำที่แม่พูดกรอกหูตั้งแต่เด็ก

บางอย่างสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้ให้ประสบความสำเร็จได้

อย่าไปคิดว่าเฮ้ยเราจะทำได้ยังไงเรื่องต่างประเทศ
เราไม่มีความรู้เรื่องภาษาเลย
ภาษาอังกฤษเราง่อยมากเลยผมก็ง่อยเหมือนกัน
ผมก็เริ่มต้นจาก จาก ฐานภาษาอังกฤษระดับมัธยม
เราก็สื่อสารไม่ได้เราก็คุยไม่ได้
แต่เราเน้นแบบครูพักรักจำอะ
เราก็เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ อย่ากลัวที่จะทำ
อย่ากลัวที่จะเริ่ม
อย่ากลัวในสิ่งที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้
เพราะผมเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนมีศักยภาพมากพอ
ที่จะทำบางสิ่งบางอย่างให้ประสบความสำเร็จได้
มันอยู่ในตัวของทุกคนครับ
อยู่ที่ว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณจะเจอจุดนั้นแล้วคุณหยิบมาใช้หรือเปล่า
คุณจะรู้ไหมว่าคุณชื่นชอบอะไร
คุณจะรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณอยากทำคืออะไร
ผมว่าอันเนี้ยการลงมือทำอะ
ผมว่าง่ายกว่าการที่จะรู้ว่าคุณถนัด

เราต้องเริ่มจากคำถามก่อนว่าเราดูฟุตบอลแบบไหน
ถ้าเกิดคุณดูฟุตบอลที่ลุ้นผลการแข่งขัน
คุณไม่สามารถเชียร์บาร์ซ่าในทีมชุดนี้ได้
เพราะว่ามันสามารถแบบ หน้ามือเป็นหลังมือได้ทุกนัดอะ
นัดนี้แม่งถล่ม สี่ศูนย์ นะต่อไปแม่งแพ้

แต่ว่าถ้าเกิดคุณดู ด้วยความที่ว่าคุณชื่นชอบในการให้โอกาสนักเตะ
คุณชื่นชอบในการปั้นผู้เล่น
หรือคุณชื่นชอบแล้วยิ่งเป็นบาร์ซ่าในชุดนี้
คุณจะสังเกตว่าโหนักเตะในทีม สิบแปด สิบเก้า สิบเจ็ด เด็กสุดก็มีดันขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่
ให้โอกาสนักเตะกลุ่มดาวรุ่งต่าง
ผมว่าบาซ่าเซตเนี้ย เป็นทีมที่ควรค่าแต่การชื่นชม แล้วก็ติดตามเชียร์
เรามาให้กำลังใจพวกนักเตะเหล่านี้ไปพร้อมกัน
เรามาดูพัฒนาการ ของกลุ่มนักเตะแล้ววันหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่าคุณจะตกหลุมรักเอง
เพราะว่าคนที่คนที่เข้ามาในทีมมันจะต้องปรับไปตามปรัชญาของสโมสร
แต่ผมรู้สึกว่ามันค่อยไปทีละสเต็ป
มีการเสริมเติมแต่งขุมกำลังที่ต้องการได้

นี่คือฝากสำหรับใครที่แบบอยากจะเริ่มเชียร์
แล้วผมเชื่อว่าคุณดูไปสักพักคุณจะเห็นจุดเด่นของมัน
คุณจะเห็นความน่าหลงไหลในตัวของมัน